สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณชิสา สวัสดีคุณชนะนะคะ
เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน คู่กัดสะบัดข่าว
วันหยุดแบบนี้เนี่ยไม่อยากให้คุณผู้ชมอยู่บ้านเฉย
เปิดทีวีมาดูพวกเราอย่างเดียวดูอย่างเดียวไม่ได้

ถูกต้องแล้วค่ะวันนี้อยากจะถามคุณผู้ชมง่าย
แล้วก็จะบอกอย่างนี้ว่าจริงแล้วเราจะมีกันอยู่สามคน
เข้ามาได้เลยนะจ๊ะ ส่วนการชิงของรางวัลในวันนี้นะครับแน่นอนฮะบัตรกำนันมูลค่าห้าร้อยบาทมอบให้กับคุณผู้ชม
สำหรับใครที่ตอบมาแล้วโดนใจเรา
อยากจะบอกอะไรกับพิธีกรรายการคู่กัดสะบัดข่าว

เผื่อว่าท่านโชคดีเราจะได้ติดต่อกลับได้ถูกนะคะ
แต่ก็ไม่ต้องกังวลนะว่าเบอร์โทรของท่านจะปรากฏหน้าจอ
เพราะเบอร์โทรนี้จะเห็นเฉพาะทีมงานเท่านั้น
แล้วใครจะเป็นผู้โชคดีติดตามท้ายรายการวันนี้แน่นอน
บอกได้หมดเลยนะยกเว้นแค่บอกว่าขอยืมตังค์

ส่วนเรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลาย
เรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
สนามบินสุวรรณภูมิวุ่นเลยครับ
อยู่ดีผู้ชายคนนี้เกิดอาการคลุ้มคลั่งขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้าไปในหลุมจอดเครื่องบิน
พร้อมกับพกอาวุธทั้งปืนขวานกันไก่วิ่งไล่ทำร้ายเจ้าหน้าที่

ศึกรถเมย์สองสายที่เฉียวชนกันระหว่างสายแปดกับสาย
หนึ่งเก้าหนึ่งโอ้โหงานนี้ไม่มีใครยอมใครแต่จะจบยังไงล่ะเนี่ย
ว่ากันว่าหมอปลางานเข้าแล้ว
อยู่ดีวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดพิศนุโลกขึ้นป้ายหราเลยว่าห้ามหมอปลาเข้าวัด
เอ้าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
กันนะแต่ตอนนี้มาพูดเรื่องของฟ้าฝนกันก่อนมาอันตรายมากนะ จริง มันแปรปรวนเหมือนกันนะ เห็นเขาว่าหน้า
ตกดีจุงเบย ไม่ได้ตกอย่างเดียวฟ้าผ่าเปรี้ยงป้างด้วยคุณ ชิสา ตกบ่อยด้วยล่ะ โอ้ยคุณเนี่ยนะอย่าไปยืนกลางฟ้าฝนนะแล้วอย่า ไปสาบานที่ไหนเดี๋ยวคุณจะอาจจะถึงชีวิตได้ โอ้ โอ้
แล้วไม่ได้ใช่พวกผมคนเดียวคนอื่นแล้วก็ต้องฝากเตือนกันไม่งั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ
เฮ้ยคำถามเกิดเลยผู้ชายคนนี้รอดไหม

ไปแล้วอยู่ฟ้าผ่าเปี้ย
สังเกตเห็นนะแสงสายฟ้าเนี่ยสีสีแบบ

โอ้โหเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทางภาคอีสานแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจังหวัดไหนนะฮะ
เกิดเหตุพายุฤดูร้อนนะครับแล้วก็มีลูกเห็บตกจำนวนมาก
ตกใจสิครับอย่างนี้คนที่เขาถ่ายคลิปก็ตกใจโอ้
แล้วที่หลายคนกังวลใจว่าพี่ผู้ชายเป็นอะไรมั้ย
บอกว่าผ่าลงมาใกล้ตัวสามีเธอมาก จริงค่ะตัวเธอก็ตกใจนะสุดท้ายคลิปมันตัดไปค่ะแล้วที่หลายคนกังวลใจว่าพี่ผู้ชายนี่เป็นอะไรไหมบอกเลยนะว่า
จ็บอะไรเลย เออแถมยังอัดคลิปขณะที่ถูกเมียเนี่ยใช้ให้ไปตากผ้า
นี่แล้วพูดติดตลกด้วยนะว่าฟ้าผ่าลงข้างแท้ไม่กลัว
แต่กลัวที่สุดก็คือคุณภรรยานี่แหละค่ะคุณ
อยากฟังจังเลยเวลาเขาพูดเขาพูดยังไง

คุณคุณไปดูในคลิปของเขาเลย

ภาษาเมียอะไรประมาณนี้

เป็นคนอีสานนะแต่บางทีมันฟังไม่แบบครบพยางอะ

แต่มันอันตรายนะคุณพี่คุณพี่จะหนังเหนียวมาจากไหนไม่รู้ล่ะ
แต่ว่าอย่ายืนกลางสาฝนเลยเวลาส่วนโตโมงมาก
ก็ผู้ว่ากรุงเทพนี่แหละ นโยบายของผู้สมัครที่ ใช่แล้ว
ฟังแล้วงงเข้าใจยากจังจะถูกนำเสนอผ่านความสนุกสนานในรูปแบบเกมโชว์
รายการนี้การันตีความสนุกด้วยพิธีกรฝีปากกล้านาเน
สมัครนี่นะจะมาฟาดฟันวิสัยทัศน์กันผ่านเกมต่าง
ไทยรัฐทีวีนั้นเตรียมกันมาอย่างเข้มข้นดุเดือด

เริ่มวันพรุ่งนี้พฤหัสบดีที่ห้าพฤษภาคมเป็นตอนแรกเวลาหกโมงเย็น
และจะนำเสนอแบบนี้ทุกวันพฤหัสบดีตลอดเดือนพฤษภาคม
ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพักกันอีกแป๊บเดียว
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
คุณชิสาช่วงนี้ต้องยอมรับจริงนะว่าวงการผ้าเหลืองเนี่ย
โอ้โหค่อนข้างจะร้อนแรง ร้อนฉ่ามากเลยนะคะ
แต่ก็เอาล่ะนะเราก็มาเล่าสู่กันฟังในแง่มุมที่คิดว่า
น่าจะเอาไปปรับเปลี่ยนแก้ไขกันได้ อืมอะคุณผู้ชมครับ
หมอปลานะฮะเขาบุกไปที่วัดแห่งนี้เพราะว่ามีคนมาร้องเรียนที่โคราชครับ
มีหญิงวัยสี่สิบสามปีนะครับร้องเรียนไปยังหมอปลาว่า
ถูกพระที่อยู่ที่วัดใกล้บ้านข่มขืน
ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว สี่ถึงห้า ครั้งเลยอะครับ
อ้าวนี่กำลังให้ ดูเลยนี่เขาบอกว่าเป็นหลักฐานสำคัญพี่อันนี้คือผ้า

เดี๋ยวไปติดตามเรื่องราวนี้กันหน่อยนะครับคนที่เห็นอยู่นี่คือนางใบเตยนามสมมุติ
อายุสี่สิบสามปีช่วงนี้ชื่อใบอะไรนี่มาแรงเหลือเกิน
กับพระรูปหนึ่งชื่อว่าพระชาคริสต์อายุสี่สิบเจ็ดปี
เมื่อช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

พระชาคริสต์ย้ายมาอยู่วัดแห่งเนี้ย
ตัวเธอเนี่ยเป็นคนชอบทำบุญที่วัด
คอยไปทำงานถวายวัดมาตลอดนั่นแหละ
โดยพระชาคริสต์นะก็ให้เธอเนี่ยนำจีวอนไปเย็บให้เป็นประจำ
ก็เลยเริ่มขอเบอร์ติดต่อเพื่อเรียกมาใช้งาน

ทำให้พระก็หวังว่าจะได้บุญ

แล้วถูกพระชาคริสต์คมขืนจนสำเร็จความไคร่
แล้วตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมา

ตอนนี้ป่วยด้วยนะนี่ให้ดูยาเลย

เออคือเคยเป็นแล้วก็กำเริบขึ้นมาอีกนะคะ

แฟนของคุณใบเตยเนี่ยทราบเรื่องค่ะ

จดหมายยังคงเขียนมาหาคุณใบเตยอยู่

โอ้โหบอกแบบนี้มันก็เจตนาชัดเจน

หมอปลาและทนายภัยศาล
ก็เลยพานางใบเตยเนี่ยบุกไปวัดที่อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งเป็นที่ที่พระชาคริสต์ย้ายไปจำวัด

แต่ก็มีชาวบ้านให้เบาะแสมา
บอกว่าพระชาคริสหลบไปอยู่บ้านญาติซึ่งไม่ไกลจากวัดหรอก

รู้แล้วก็เลยรีบไปที่บ้านหลังนั้นทันทีค่ะคุณ
เอานี่ดูช่วงที่แบบวิ่งไปแถวระแวกบ้านตรงนั้นนะ
เรียกได้ว่าหมอปลารวมไปถึงทีมงานนักข่าวหลายคน
เหมือนกับว่าต้องวิ่งไล่ตามแล้วก็ไปเจอกับพระชาคริสนี่แหละ

แล้วก็เจอหมอปลาโอ้โหเรื่องนี้พอเจอกับหมอปลานะ
หมอปลาก็เข้าไปทักไปพูดคุยกับพระชาคิดก่อน
ไปเลยไปเลยไปที่วัดคือไปเจอพระชาคิดด้านนอก
แล้วก็พามาที่วัดเพื่อมาสัมภาษณ์มาพูดคุยกัน
เนี่ยพระชาคริสสีหน้าเคร่งเครียดนะ

แต่เดี๋ยวจะให้ดูในตอนที่วิ่งไปตามไปหาพระชาคริสเห็นไหม

นักข่าวหลายสำนักไปกันเป็นกองทัพเลยค่ะ
คือต้องวิ่งไปอะเพราะว่าไม่รู้ว่าท่านจะไปไหนจะหลบหนีหรือเปล่า

อยู่ตรงนี้จริงด้วยคือตรงนี้อยู่ใกล้กับทางวัดครับคุณชิสา
ตอนแรกไปเจอโอ้โหพระชาคริสหน้าถอดสีเครียดเลยนะ
เอาจริงเอาเป็นใครก็เครียดนะถ้าเจอแบบกองทัพนักข่าวเยอะขนาดนี้

แล้วก็พระชาคริสบอกก่อนปฏิเสธไม่เคยไปข่มขืน
หรือว่าล่วงละเมิดนางใบเตยที่กล่าวอ้างมาท่านเขาบอกแบบนั้น
แต่อย่างนี้ตัวพระเองยอมรับว่าตอนเดินไปบินทบาทก็เคยเจอ

แล้วยอมรับอย่างหนึ่งว่าหลงรักนางใบเตย

อุ๊ยเลย คุณชิสาคุณอุ๊ยเลยใช่ไหม

พระท่านบอกอย่างนี้อีกว่าคือนางใบเตยน่ะมีจิตใจดีคอยช่วยเหลือทางวัดมาตลอด
แล้วอย่างนี้พระชาคิดยังบอกว่าเคยคุยกันว่าเมื่อถึงเวลาที่จะลาศิกขานะ
จะนำสินสอดไปสู่ขอแต่งงานซึ่งนางใบเตยเรียกเงินสี่หมื่นท่านพูดอย่างนี้นะ
อันนี้คือทางพระชาคริสต์ให้ข้อมูลนะคะ
แล้วก็ยังยืนยันอีกว่าทุกครั้งที่เดินทางไปบ้านนางใบเตยเนี่ยไม่เคยอยู่ด้วยกันสองต่อสองนะ
เพราะว่าจะมีลูกสาวกับพี่ชายของนางใบเตยอยู่ด้วยตลอดเวลา
หลังจากที่สัมภาษณ์พูดคุยไปคุยมาปฏิเสธอยู่นาน

เดินมาเผชิญหน้ากับพระชาคิดแล้วพูดยังไงไปฟังค่ะ

อุ้มไปในห้องทำอะไรไว้

มีหลักฐานครบทุกอย่างไม่ใช่กล่าวหาลอยอย่าไปทำลายคนอื่นอีกเลย
มันเสียความรู้สึก ผู้หญิงมันเป็นตาบาป
ไม่ได้ทำลายคนอื่นแค่นั่งคุยจะไปทำลายคนอื่นได้ไง

เข้าไปในห้องอุ้มเข้าไป
ขืนใจหรือเรายอมขืนไม่ได้ยอมเลยค่ะ

เราใส่ชุดอะไรเนี่ยผ้าผืนนี้ยังไง
นี่ค่ะผ้าผืนนี้ที่เขาเอาเช็ดของเขาเอา

พี่สั้นจริงไหมครับ อวัยว

นิ้วโป้ก็ได้นะนิ้วโป้เท้าเนี่ย
หลวงพี่กำลังจะหมายความว่าแสดงว่าผู้หญิงเขามอง
นิ้วโป้หลวงพี่ปั๊บแล้วก็บอกว่าอวัยวะเพศหลวงพี่สั้นใช่ไหมครับ

โดนกัดโดนกัดที่
นม กัด ใครกัดครับกัดนานยัง เพราะว่าขัดขืนใจ
ใช่ค่ะ อ่าหลวงพี่ขอโทษอ่าลองเปิด
ยังมีรอยอยู่ไหมฮะ รอยนมฮะมีไหม เดี๋ยว เปิดเลย

ทางไหน ทางนี้แหละค่ะ มีไหม โทษโทษนะหลวง มีแล้วเพราะว่า
มันเป็นเดือนแล้ว อ๋อคือไม่ได้กัด นานแล้วอันนี้ หันหันออกมาเลยค่ะหลวงพี่คะขอโทษนะคะหันหัน ข้างนี้นะคะ ข้างไหนข้างไหน
แต่มันนานแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะอันนี้นานแล้วนะคะ ก็เลยไม่มี
โอ้โหพอนางใบเตยเดินมาเท่านั้นแหละ

เกี่ยวกับอะไรกับหัวนิ้วโป้ง เออสั้นยาวไม่รู้แต่ที่รู้ตอนนี้ที่เปิดดูเนี่ย ไม่รู้
นางใบเตยนะบอกว่ามีแผลที่กัดเอาไว้ตรงบริเวณเหมือนเหนือราวนมขึ้นมา
นี่ไงท่านก็เลยพิสูจน์ความบริสุทธิ์ด้วยการเปิดให้ดู
แต่ปรากฏว่าตอนนี้มันไม่ได้มีร่องรอยตามที่เธอบอก
เอาแต่ก็ไม่รู้นะตอนนั้นอากาศหนาวหรือว่าอากาศร้อนยังไงนะ
ก็เห็นมีพูดถึงเรื่องอากาศด้วย
ก็ไม่แน่ใจคือบางทีอากาศร้อน
แต่ถ้าหากว่าทำอะไรผิดอาจจะหนาวขึ้นมาก็ได้
อันนี้พูดถึงทั่วไปนะไม่ได้ว่าท่านนะ
หลักฐานชัดเจนเป็นชุดที่เหมือนกับว่า

เดี๋ยวจะต้องไปดูต่อทนายภัยศาลท่านก็เดี๋ยวจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายแน่
แล้วก็จะบุกพิสูจน์ว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่จริง
ไม่น่าเชื่อเนาะว่ามันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในสังคมสังคมไทยชาวพุทธของเราแบบนี้
แต่คุณผู้ชมค่ะหลังมาเนี่ยเราจะเห็นว่าหมอปลาเนี่ยนะ
ไม่ได้ค่อยไปทุบสารแล้วแต่จะบุกวัดไปปราบพระนอกรีด
เนี่ยจนกระทั่งว่ามีวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดพิศนุโลก
ขึ้นป้ายเลยว่าห้ามหมอปลาบุกมาที่วัดค่ะ
คุณผู้ชมเห็นป้ายนี่ไหมโอ้โห
ขึ้นแบบป้ายใหญ่หราตัวหนังสือชัด
ผมนึกว่าหมอปลาจะลงสมัครอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้ลงสมัครรับสมัครผู้วงผู้ว่าอะไรทั้งนั้น
แต่ป้ายนี้ระบุข้อความเลยนะบอกว่า
ร่วมปลุกกระแสห้ามหมอปลาเข้ามาสร้างความวุ่นวายในเขตวัด
ทำตัวเหนือกฎหมายใช้กฎหมายใช้อำนาจอะไร
มาบุกค้นวัดได้ทุกซอกทุกมุมโดยไม่มีหมายค้น
ข้อความรายละเอียดมันเยอะแต่ใจความลักษณะแบบนี้นะคะ
ใจความแบบนี้ว่าต่อต้านหมอปลาแล้ว
ปัญหาคือป้ายเนี่ยมันไปขึ้นอยู่ที่วัด
นี่ไงที่จังหวัดเพชรพิศนุโลกนะคะ
ก็คือมีการรณรงค์ให้ทุกวัดเนี่ยขึ้นป้ายต่อต้านหมอปลาแบบนี้
แล้วถ้าหากว่าไปทำกับวัดไหนให้ฟ้องศาลได้ทุกวัด

รู้เรื่องสิ หมอ ปลาก็บอกว่าโอ้ โหเป็นข่าว
อุ้ยผมทำอะไรผิดผมแค่อยากปกป้องพุทธศาสนา
ผมผิดอะไร ผมแค่ปกป้องพุทธศาสนา

แต่ถ้าพระชั่วหากินกับผ้าเหลืองเนี่ย

อย่าปลดป้ายนะให้ติดไว้
เพราะถ้าคุณปลดป้ายผมถือว่าคุณกระจอก
นั่นคือตอนแรกที่หมอปลาเขารู้เรื่องนะ

ถ้าไม่มีสิ่งมัวหมองอะไรจะไปกลัวทำไมล่ะหมอปลานะ
ล่าสุดเช้าตรู่วันนี้เนี่ย
ที่วัดใหม่พรมพิรามจังหวัดพิศนุโลก

ทำการปลดป้ายเจ้าปัญหาลงมาแล้ว
แล้วถามว่าปลดป้ายลงมาแล้ว
จะเอาไปทำอะไรไปเก็บเอาไว้ตรงไหน
พระท่านบอกอ๋อพอปลดลงมาแล้วเนี่ย
ก็เอาไปวนรอบเมนสามรอบแล้วก็ขึ้นไปชาปนกิจเลย

ถูกก็จะได้จบกันไปว่าอย่างนั้น
มันยังไม่จบอะสิเรื่อง ยังไงล่ะคะ
นักข่าวก็ไปถามต่อไปถามรองเจ้าอาวาสนะครับ
พระบุญมาสุจินโนท่านก็ชี้แจงก่อนนะ
ว่าสถานที่ที่ติดป้ายเนี่ยก็เปิดเป็นสถานที่สาธารณะ
ใครจะเอาป้ายอะไรมาติดก็ติดได้ท่านไม่ได้มีปัญหาแต่ประการใด
แล้วท่านก็ยืนยันด้วยนะบอกว่า
ท่านก็เห็นด้วยกับการกระทำของหมอปลา
เพราะว่าถ้าพระไม่ดีอะไรที่ไม่ดีก็มาช่วยกันขจัดให้ออกไป
แล้วเรื่องของป้ายล่ะว่ายังไงไปลองฟังท่านพูดครับ
แต่ละวัดละวัด แต่จริงๆอย่างหมอปลาที่แกทำแกก็ทำถูกแล้วอันไหนมันไม่ดีพระองค์ไหนไม่ดีก็ไม่ต้องควรอยู่ในศาสนาก็ถูกแล้ว เพราะว่าทางเราเราเราไม่มีนโยบายที่ว่าจะไปกีดกันอะไรอย่างเงี้ย ท่านทำถูกแล้ว ครับ ครับ อ่า
อันไหนไม่ดีก็สมควรเอาออกไปศาสนาไม่ได้ดีขึ้นนายก

ท่านรองเจ้าอาวาสท่านบอกแบบนั้น

ตำรวจสพพรมพิรามทราบแล้ว
ก็เดินทางมาตรวจสอบที่วัดนะคะ

ชาวบ้านบอกไม่รู้เหมือนกันว่าใครนำป้ายมาติด
เพราะว่าตอนที่เห็นนี่ก็คือเห็นว่ามันติดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้ยังไม่จบต้องไปถามหาให้ได้มากที่สุดว่าตกลงป้ายมันมายังไง
ไปฐานร้านรับทำป้าย
ร้านบอกว่ามีลูกค้ามาสั่งทำจริง

แต่ทางร้านก็ไม่สามารถจะเปิดเผยข้อมูลลูกค้าได้
ป้ายเบอร์เลอร์เทอร์ถามคำไม่รู้ได้ไงใครมาติด

ถามท่านนี้ดีกว่าเจ้าอาวาสวัดใหม่พรมพิรามนะครับ
พระครูธีรศาสตร์กิจจาธร

ตอนแรกท่านให้สัมภาษณ์บอกว่าท่านไม่รู้หรอก
ก็จริงท่านก็เพิ่งมารู้เมื่อคืนตอนสามทุ่ม
เพราะว่าพระผู้ใหญ่โทรมาสอบถามแล้วก็สั่งให้ปลดป้ายออก
ส่วนตัวน่ะบอกว่าไอ้ป้ายอย่างนี้จริงก็ไม่สมควรจะติดนะ

อย่างนี้ไปลองฟังท่านสัมภาษณ์ในตอนแรกก่อนว่าท่านบอกว่าอย่างนี้หรือเปล่าครับ ใครมาติดก็ได้เป็นป้ายของ แบบเปิดสาธารณะนะสาธารณะ ใช่ อยู่ใน ใช่ใช่ทำความเข้าใจซึ่งกันและกันซึ่ง ในส่วนเรื่องของป้ายทางวัดเราเองก็ ไม่ได้รับรู้รับทราบอะไร เกี่ยวกับเรื่องป้าย อยู่ใน เขตวัดจริงแต่ว่าใครติดก็ได้ ครับ

เจ้าอาวาสท่านยอมรับก็

เจ้าอาวาสเนอะท่านก็มีอำนาจบริหาร
ติดไปได้ยังไงโดยที่ไม่รู้ว่าใครติด เออเจ้าอาวาสใหญ่สุดน่าจะรู้
สุดแล้วสุดท้ายท่านก็บอกว่าท่านนั่นแหละนะคะทีนี้ทีมข่าวก็ไปสอบถามหมอปลาในกรณีที่วัดออกมาชี้แจงรายละเอียดต่าง
แล้วก็ปลดป้ายแล้วเนี่ยนะคะหมอปลาจะว่ายังไงหมอปลาบอกว่าใครจะพูดอะไรก็ได้ทั้งนั้นล่ะ
โกหกในผ้าเหลืองเนี่ยมีให้เห็นเยอะส่วนตัวหมอปลาเนี่ยไม่สนใจอะไรทั้งนั้น
จะเดินหน้าปราบอลัชชีคือปราบพระนอกรีตติดต่อไป ฟังเสียงหมอปลาค่ะ
แล้วผมถามว่าในวัดน่ะใครจะมาติดอะไรก็ได้เหรอเออแต่ผมคิดว่าเรื่องเนี้ย
มันน่าจะเป็นแค่การโยนหินถามทาง ว่าจะมีใครมาร่วม แบบนี้หรือเปล่า
แต่ทีเนี้ยพอมันมีโซเชียลเข้าไปต่อต้านเข้าไปต่อว่า ก็เลยมีการปลดป้าย
อันนี้ผมผมคิดเอาเองนะอันนี้คือความคิดส่วนตัวหมอปลานะแล้วแต่กรรมของเขา
เขาทำอะไรก็ได้ของนั้นแต่ว่าจุดประสงค์ของหมอปลาเนี่ย
เราแค่ดำรงปกป้องพุทธศาสนา เราไม่ต้องการให้เอาศาสนาเนี่ยมาหากิน
คือเรื่องของเรื่องมันมีสองมุมจริงนะไอ้เรื่องของการไปแฉวงการผ้าเหลืองที่ในส่วนที่ไม่ดีอย่างนี้เนี่ย
คือมุมหนึ่งเขาก็มองว่าทำอย่างนี้นี่วงการศาสนาเสื่อมเสียใช่ไหม
แต่อีกมุมนึงก็มองว่าเอานี่ขนาดแฉออกมาแล้วนะเรื่องไม่ดีเนี่ย
สุดท้ายทุกวันนี้มันก็ยังมีให้ได้เห็นอยู่
ใช่แต่ว่าประเด็นที่วัดเขากังวลมันเหมือนกับว่าหมอปลาเป็นใครทำไมอยู่ดีอยากจะไปบุกวัดไหนก็ได้เหรอ
เขามองในแง่นั้นนะคะแต่จริงแล้วเนี่ยหมอปลาก็อาจจะทำหน้าที่กับสื่อถูกไหม
สื่อก็อยากจะรู้ความจริงก็เลยไปที่วัดก็ไปขอความกระจ่างของแต่ละที่เท่านั้นเองนะ
เป็นว่าทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองอะไรไม่ดีก็เป็นหูเป็นตากัน
ถูกต้องครับมาที่เหตุระทึกที่สนามบินสุวรรณภูมิโอ้โหยังกันในหนังมีคนคลั่งบุกเข้าไปในสนามบินเลยครับ
แต่เขาก็วิ่งผ่านมาได้ตลอดเลยคุณ
อย่างกับหลุยดีอาร์สของลิเวอร์พูลเมื่อคืนเลย

แล้วยังไงสุดท้ายนะผู้ชายคนนี้วิ่งหนีขึ้นบันไดค่ะ

นะแล้วสุดท้ายก็มีเจ้าหน้าที่วิ่งไล่ตามไปติดติด
จังหวะนี้แหละครับ โอ้โห นี่ค่ะ
วิ่งเข้าไปแล้วถ้าเข้าไปตรงนี้ได้
ในเทอร์มินอลนะผู้โดยสารไม่รู้อีโนอีเน่นะ
จะเกิดอะไรขึ้น นั่นสิครับ

เจ้าหน้าที่บนอาคารเนี่ยนะ
เขาก็ทำหน้าที่ควบคุมตัว

ปิดประตู ล็อก ล็อกปั๊บคนร้ายมาแล้ว พยายามที่จะแบบวิ่งหนี
มาไม่ได้ เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
ติดอยู่ตรงนี้ ก็พยายามเอาขวานทุบอะค่ะ

นี่พอติดอยู่ตรงนี้เจ้าหน้าที่เขาเห็นแล้ว
โดนล้อมไว้หมดแล้วก็พยายามเจรจาก่อนนะ
ผมย้ำนะว่าเขาเจรจาพูดคุยกับคนที่ก่อเหตุก่อนนะ

แล้วในมือมีอาวุธก็ขวานนั่นแหละคุณผู้ชม
สุดท้ายสุดท้ายต้องใช้มาตรการเด็ดขาด
นี่ ป้าบป้าบป้าบอย่างนี้ นี่
เอาเป็นภาพความรุนแรงก็จริง

ค่ะ เขาจำเป็นต้องทำอย่างนี้ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงเมื่อวันที่สามพฤษภาคมนะคะ
แล้วจับตัวได้นะครับผู้ก่อเหตุก็คือนาย
วัชระคำบุตรอายุสามสิบสี่ปี
จับได้พร้อมกับของกลางมีอะไรบ้าง

และยาบ้าสีส้มหนึ่งเม็ด
แล้วผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดานะคุณชนะ
มีอาชีพเป็นพนักงานคลังสินค้าแห่งหนึ่ง

เช้าก็จะขี่รถจักรยานยนต์มาที่คลังสินค้า ครับ
เพื่อกลับห้องพักในเคหะเมืองใหม่บางพลี

เกิดอาการประสาทร้อน
ถามว่าทำไมอะ ก็เสพยามาไงคุณ คือหูแว่ว ยังไง เหรอ หูแว่
หูแว่วบอกว่ามีคนให้ไปปล้นเครื่องบิน

ออได้ยินแบบนั้น ไปปล้นเครื่องบินไปปล้นเครื่องบิน

เออเออไปไปไป ไปไปไปก็ไปไปก็ไป

เออนั่นสิเขาก็เลยไปคว้าอาวุธนะคะ
ขี่รถมอเตอร์ไซค์มุ่งหน้ามาที่สนามบินนะ
พอมาถึงประตูทางเข้าเห็นว่าเจ้าหน้าที่

ก็เลยเร่งเครื่องแซง

จะมาขโมยเครื่องบิน นั่น

คุณดูนะนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิด
ตอนเขาบิดมอเตอร์ไซค์มาคุณเห็นไหมมาแล้วมาแต่ไกลนั่นแหละ

เจ้าหน้าที่เขาไม่ได้เปิดประตูให้เข้าโดยง่ายโดยสบายมา
คนคิดว่าเอ้าคุณไม่มีมาตรการอะไรเหรอ

มันมีเหตุที่มาที่ไป
เพราะคนร้ายเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์มาแบบนี้แล้วเขา

เขาเอาปืนปลอมบีบีกันออกมา

เขาก็วิ่งหนีก่อนไอ้จังหวะเจ้าหน้าที่หนีเขาบิดมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์

เนี่ยส่วนผู้อำนวยการท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
ยืนยันนะว่าระบบรักษาความปลอดภัย
แต่หลังจากผู้ก่อเหตุเข้ามาภายในเขตพื้นที่ห่วงห้ามเนี่ย

ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้
โดยไม่ส่งผลกระทบต่อผู้โดยสารและการบินแต่อย่างใด

แต่อย่างนี้คุณชิสาลองมาดูบทลงโทษเขาหน่อย
ตามกฎหมายมันเป็นอย่างไรบ้างเอออันนี้เป็นความรู้ใหม่จริงนะ
โดนแจ้งข้อหาไปเท่าไหร่รู้ไหม
คดีหกข้อหาแล้วหนักทั้งนั้น

พกพาอาวุธมาก่ออันตรายต่อความปลอดภัยของท่าอากาศยาน

อัตราโทษสูงสุดประหารชีวิตนะครับ

ประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิต ปรับตั้งแต่หกแสนถึงแปดแสนบาท เออ อื้อฮื
ข้อที่สองคดีที่สองก็คือพกอาวุธเข้าไปในพื้นที่ห่วงห้ามเขตการบิน
อย่างที่สามทำให้ผู้อื่นเกิดความตกใจ
อย่างที่สี่ขับขี่ยานผ่านะขณะเสพสารเสพติด
ต่อสู้ขัดขวางเจ้าหน้าที่
ทำเสียทรัพย์ทำประตูกระจกสนามบินแตกสองบาน

สุดท้ายก็อยู่ในห้องขังเรียบร้อยแล้ว
เชื่อว่าถ้าส่างเมาถ้าสารเสพติดในร่างกายหายไป

แต่โดนไปหลายข้อหาหกข้อหานักเลยนะครับ
ดูข่าวนี้แล้วก็ไม่ใช่ดูเมามันในอารมณ์
ก็ให้รู้ว่าต้นเหตุมาจากอะไรนั่นคือยาเสพติดนะ
อีกเรื่องหนึ่งก็ร้อนไม่แพ้กันเรียกว่าเป็นตำนานแห่งความเร็ว
บอกเลยว่างานนี้รอแป๊บ
อย่าเก่งอย่าเก่งเรียกประกันมาเคลียร์เรียกประกันมาเคลียร์
ถ่ายทะเบียนไว้
ทะเบียนไว้ ถ่ายทะเบียนไว้
หนึ่งเก้าหนึ่งนะคะหนึ่งเก้าหนึ่งนักเลง
นักเลงเหลือเกิน
มึงเปิดประตูให้กูแล้วมึงก็ปิด ถ่ายทะเบียนเลย

คุณอย่าเล่นพั่วดีกว่าถ้าถ้าถ้ามันผิดตามนี้คุณก็ไปตามนี้คุณอย่ามานักเลงเลย
มันติดรถพ่วง
มันติดรถพ่วง
เอาละเรียกประกันมาเคลียร์เรียกประกันมาเคลียร์ไม่ไม่ได้สนตรงนี้
เอาสนความรับผิดชอบคุณเรียกประกันมาเคลียร์แค่นั้นแหละจบ
คุณเรียกประกันมาเคลียร์เลย

เขาให้เรียกประกันมาเคลียร์บอกรออะไรนะรอแป๊บ

ไม่ใช่รอแป๊บเดียวหมายถึงรอท่อแป๊บซะก่อน

ถือมาเลยอย่างเงี้ยค่ะอุ้ยไม่มีใครยอมใครจริงจริงคุณผู้ชมอ่า
เดี๋ยวค่อยฟังใครเป็นใครเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณตีสี่วันที่สามสิบเมษายนบริเวณปากซอยลาดพร้าวสี่สิบ
เป็นการทะเลาะวิวาสปะทะกันระหว่างรถเมย์สายแปดและสายหนึ่งเก้า

เฉียวชนกันแต่มันไม่มีใครยอมใครไงคะ
สุดท้ายนะคนขับรถเมษายหนึ่งเก้าหนึ่งถือท่อแป๊บลงมา
ท้าทายให้คนขับรถเมย์สายแปดลงมาจากรถมาเคลียร์กัน
แต่กระเป๋ารถเมย์ก็ตะโกนเถียงกลับไปบอกโอ้เบี้ยเก่ง

เอาดูจากในคลิปไปก่อนนะคุณผู้ชมนะ
กระเป๋ารถเมษายหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยพยายามจะดันให้คนขับเนี่ย
กลับไปเถอะกลับไปคนที่ถือท่อเหล็กอะไอ้ท่อแป๊บน่ะ

แต่ทางสายแปดเขาก็ใช่ว่าจะยอมเขาก็มาถ่ายคลิป
แล้วก็มีการโตเถียงกันไปกันมา
สุดท้ายแล้วเนี่ยจะจบลงแบบไหนล่ะคุณชิสา
โอ้โหงานนี้ต้องให้ทีมข่าวเราไปช่วยสอบถามหาข้อมูลเพิ่มเติมกันหน่อย
ทีมข่าวเลยเดินทางไปที่อู่รถเมษายแปดย่านแฮปปี้แลนด์
นี่ค่ะคุณผู้ชมไปคุยกับนางนวมลสมสะอาดอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นนายท่าอู่สายแปดแฮปปี้แลนด์นี่แหละเธอ
บอกว่าหลังจากเกิดเรื่องนะได้พูดคุยกับคนขับรถเมคันที่เกิดเหตุแล้ว
เขาบอกว่าตรงจุดเกิดเหตุนั้นเป็นช่วงที่มีการก่อสร้าง อืม
อยู่ช่องทางซ้ายขับขับไปเนี่ยพอปรากฏว่ามีรถซาเล้งอยู่ข้างหน้า
ทำยังไงเขาต้องการแซงก็เลยเบี่ยงไปทางขวา
ซึ่งตอนนั้นคนขับรถก็มองกระจกแล้วว่าไม่มีรถมาแน่
เบี่ยงออกไปได้อย่างสบาย แต่จู่ๆค่ะมีรถเมล์สายหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ย เออ
ขับโผล่มาแล้วก็บีบแตร่ใส่แล้วก็เฉียวกระจกด้านข้าง
เอาล่ะสิเป็นเรื่องเป็นราวก็เลยจอดรถเคลียร์กัน
สุดท้ายเคลียร์ไม่รู้เรื่องทะเลาะวิวาดกันนะคะ
แล้วทางคู่กรณีก็เรียกประกันมาเคลมจากนั้นก็แยกย้ายกันไปค่ะ
อืมทางด้านนางนวมลยังยืนยันว่าคนขับรถคันดังกล่าวอะ
จริงเป็นคนมารยาทดีนะแต่อย่างนี้แล้วกันด้วยความที่
มันเป็นเหตุการณ์ออกไปแล้วเห็นในคลิปไปแล้วนี่
เดี๋ยวงี้บทลงโทษเดี๋ยวจะดูกันก่อนว่าจะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวจะให้ทางขอสมกรเนี่ยเขาเรียกไปทำการชี้แจงด้วยคุณชิสา
ใช่ค่ะทีนี้เราอยากจะหาข้อมูลของสายหนึ่งเก้าหนึ่งบ้าง

ทีมข่าวก็เลยเดินทางไปยังเขตการเดินรถที่
ซึ่งเป็นหน่วยรับผิดชอบของรถเมษายหนึ่งเก้าหนึ่งนะ
ผู้อำนวยการเขตการเดินรถที่แปดให้ข้อมูลบอกว่า
ทราบเรื่องที่เกิดขึ้นเหมือนกันคุณชนะ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเรียกตัวคนขับมาสอบถามข้อเท็จจริง
แล้วถ้าผิดจริงก็จะมีการลงโทษตามระเบียบของขอสมกด้วยเช่นกันนะคะ
จริงนะเห็นใจนะ ทั้งสองคันเลย จริง
เพราะว่าขับรถบนท้องถนนโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถเมย์มันเครียดนะ
ถูกนะการจราจรติดขัด

เพราะผู้โดยสารหลายคนยังต้องใช้บริการขอสมกรและรถร่วมอยู่นะคะ

เวลาจะออกจากบริษัทบางบริษัทบางทีเขาจะมีรอปภ.

แล้วรถเขาก็จะออกจากออฟฟิศจากหน่วยงานไปใช่ไหม

แต่คันนี้ครับเขาก็จะออกตามปกตินั่นแหละ
แต่สุดท้ายเหมือนมีรถวิ่งมาไม่ยอมหยุดตามทงแดงอะครับ

เหตุการณ์นี้ยังไม่ได้บอกนะว่าใครถูกใครผิดแต่อย่างใด

ผมยังไม่ได้ไปกล่าวว่าใครผิดรวมไปถึง

แต่พี่รอปภเขาก็ทำตามหน้าที่แล้ว

อ้าวล่ะ ว่าง ว่างว่าง ออกมาโบกให้ โบกให้ หน่อย

พุ่งมาชนป้าบเขาให้อย่างนี้โหรอปภ.

แต่เกิดเป็นอุบัติเหตุแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็ไม่สบายใจจริงนะ
ก็เลยเอามาให้ดูกันนะเพราะบางครั้งบางคราวเราอาจจะคิดว่า
คิดว่ามันน่าจะจบแล้วก็คือรอปภช่วยโบกใช่ไหม
แต่สุดท้ายอุบัติเหตุมันก็เกิดได้แบบนี้
เพราะฉะนั้นก่อนออกจากซอยอะไรอย่างนี้ระวังด้วยนะครับ
คุณผู้ชมดิฉันกำลังดูซิว่าข้อความที่คุณผู้ชมส่งมาใครถูกใจเราบ้าง
ดิฉันได้มาแล้วสองข้อความ อ่างั้นจัดเลย

อยากจะบอกว่าให้พี่ทั้งสองจัดรายการแบบนี้ไปนานนะคะ
ครับ และอีก ท่านหนึ่ง ค่ะ ครับ อีกท่าน หนึ่ง
บอกว่าชอบมุกพิธีกรฮากระจายไม่เครียดดูแล้วผ่อนคลายดี
ขอบคุณมากเลยนะครับน่ารักอย่างนี้
สำหรับท่านใดพลาดไปไม่ต้องห่วง
วันหลังก็มาร่วมสนุกกันได้ใหม่นะคะ
แล้วก็รอการติดต่อกลับจากทีมงานค่ะ

ถ้าบัตรกำนันหมดเดี๋ยวแจกบัตรผู้ใหญ่
ไม่น่าดีบัตรกำนันนี่แหละ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามมาจนถึงช่วงท้ายของรายการนะครับแล้วเดี๋ยวจะลากันไป
ลีลาของหนูน้อยที่เต้นอวดคุณพ่อ พริ้วมากจริง
ให้ดูนะคะแล้วก็ดูข่าวเย็นไทยรัฐต่อไปด้วยค่ะวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ตามรับชมคู่กับสะบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่อง
ทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ